วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดบรรยากาศกันที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี

บรรยากาศในค่ำคืนนี้นะคะเริ่มคึกคักขึ้นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาค่ะ
เพราะนอกจากวันนี้จะเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบ ยี่สิบสี่ ปีเต็มแล้วนะคะ
ยังจะเป็นวันที่ทัพศิลปินชื่อดังทั่วทุกสังกัด
จะขึ้นมอบความสุขจากมนต์เพลงของพุ่มพวงในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันค่ะ
รวมไปถึงครอบครัวดวงจันทร์ด้วยนะคะที่จะมีสองพี่น้องร่วมสร้างความสุขบนเวที
รวมไปถึงไกรสอนลีละเมคินสามีของราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับที่ก็จะขึ้นเวทีในคืนนี้เช่นเดียวกันค่ะ
คืนที่ สาม ของการจัดงานวันรำลึกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ปีที่ ยี่สิบสี่ เริ่มต้นขึ้นอย่างคึกคัก
มีศิลปินหลากค่ายหลายสังกัดรวมสร้างสีสันความสุขด้วยบทเพลงอมตะของแม่พึ่งที่แฟนเพลงคุ้นเคย
ทั้งนักร้องและแดนเซอร์เตรียมความพร้อมเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเพื่อให้คืนนี้เป็นการแสดงที่ดีที่สุดเพื่อนักร้องในดวงใจ
ปีที่หกแล้วนะคะที่เปาได้มาร่วมร้องเพลงบนเวทีแบบนี้นะคะก็ตั้งแต่เรื่องพุ่มพวงค่ะ
ทุกปีก็จะได้เห็นแฟนหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้น
สำหรับคนที่รักอยู่แล้วก็มาที่วัดทัพกระดานวันนี้อีกค่ะ
เองก็ซึมซับมาจากที่แม่เป็นแฟนเพลงของแม่พึ่งอยู่แล้วค่ะ
ก็ร้องเพลงแม่พึ่งให้เปล่าฟัง
แม่พึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งหน้าจอบนเวทีแล้วก็ข้างล่างเวทีด้วยค่ะ
อนุญาตนำแดนเซอร์ที่เป็นโชว์ใหม่สำหรับปีนี้ของเปามาโชว์ให้แฟนๆได้ชมกันด้วยค่ะ
งานครบรอบพุ่มพวงทุกปี เป็นอะไรที่ นักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ
ทุกค่ายส่งมาให้ช่วยวัดทัพกระดานแล้วก็ช่วย พุ่มพวงดวงจันทร์
ขอบพระคุณแฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศที่ยังไม่ลืมเนาะแล้วก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วยังไม่จืดจางเลย
ปกติจะร้องเพลงเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยนักร้องเยอะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับบทกลอนที่ไหวพจน์เพชรสุพรรณผู้ปลูกปั้นพุ่มพวงเป็นคนแรก
ส่งบทกรรมร่วมลำลึกการจากไปในวันนี้ว่า
พุ่มพวงดวงจันทร์อันแจ่มฟ้าเธอลับลาหลายปีมีความหมาย
คนคิดถึงทั่วถิ่นแผ่นดินไทย ฟังเพลงทีไรเหมือนไม่ตายไปจากเรา
มิถุนามาถึงซึ่งทุกปีทั้งน้องพี่ห่วงหาอะไรเขา
ต่างทำบุญหนุนนำทำทุกคราว วิงวอนกล่าวพรส่งถึงซึ่งพุ่มพวงเอ่ย
นี่เป็นหนึ่งความระลึกถึงนะคะจากศิลปินระดับตำนานในวงการเพลงลูกทุ่งค่ะ
คุณผู้ชมคะหากพูดถึงผลงานของพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
อยู่ในหัวใจของแฟนเพลงทุกรุ่นทุกวัย
โดยเฉพาะแฟนคลับวัย สิบหก ปี
ที่ชื่นชมในความสามารถของแม่พึ่ง
และยกย่องในความเป็นผู้หญิงแกร่งด้วย
ไปติดตามรายงานจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณปานจุติประดับเพชรค่ะ
อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี เทปคาสเซ็ต ม้วนวิดีโอ แผ่นเสียง แผ่นซีดี อัลบั้มภาพถ่าย นิตยสาร และหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
เป็นของสะสมสำคัญและมีคุณค่าทางจิตใจ

ที่รักและชื่นชอบในผลงานของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
รวมถึงชื่นชมในความเป็นผู้หญิงแกร่งของแม่พึ่ง
ถึงแม้เจ้าตัวจะเกิดไม่ทันในยุคที่ราชินีลูกทุ่ง
กำลังมีผลงานโด่งดัง

รวมถึงความมีเสน่ห์ของผลงานเพลงที่ยังคงเป็นที่จดจำ
ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการติดตามและสมัครใจเป็นแฟนคลับตัวยง
ซึ่งถึงปัจจุบันของสะสมเหล่านี้
รวมทั้งหมดเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพัน ชิ้น มูลค่านับแสนบาท
โดยในตอนนี้ได้มีการนำผลงานเก่าของราชินีลูกทุ่ง
ออกมาเผยแพร่ให้แฟนได้ชมกันง่ายขึ้น
ในรูปแบบ เฟซบุ๊กแฟนเพจ
ที่ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์พุ่มพวงดวงจันทร์
ที่มีสมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนแล้วล่ะค่ะ
พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว
แล้ววันนี้นะคะเราพามารู้จักแฟนคลับตัวยงของแม่ผึ้งค่ะ
ต้องบอกเลยว่าความสำคัญของแฟนคลับคนนี้ค่ะ
หนึ่งเลยเกิดไม่ทันในยุคสมัย
ที่แม่ผึ้งกำลังมีผลงานโด่งดัง
สองก็คือความชื่นชอบที่มีในตัวแม่ผึ้งไม่แพ้ใครๆเลยค่ะ
วันนี้เราพามาทำความรู้จักกับเขากันค่ะ น้องซีดีค่ะ
น้องซีสวัสดีค่ะน้องซีดีค่ะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อย
ว่าชื่ออะไรยังไงแล้วเกิดในปีพศอะไรเอ่ย
เกิดในพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ
แล้วก็เริ่มศึกษาชอบอะไรต่างๆ
จนเริ่มมีความคิดอยากสะสมผลงานของแม่ผึ้ง
ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือผลงานนอกเหนือจากผลงานเพลง
ก็เริ่มสะสมมาจน ปัจจุบัน ค่ะ
เนี่ยฮะชิ้นแรกจะเป็นเทป ชุดโลกของผึ้ง อืม ค่ะ
เป็นเทปที่พี่ที่ชื่นชอบพุ่มพวงดวงจันทร์เหมือนกันได้มอบมา
เพราะว่า เหมือนกับเราเป็นแฟนเพลงแม่ผึ้งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย

เคยมีคนมาขอซื้อหรือหรือมาติดต่อเพื่อที่จะนำไปเก็บเป็นของตัวเองไหมคะ?
มีครับก็มีอยู่พี่ท่านหนึ่งแกก็มาขอซื้อ
บอกว่าเนี่ยขอซื้อทั้งหมดเลยเหมาหมดเลย
บอกว่าไม่ได้ของแบบเนี้ย มันอ่ามันก็ยังไงอะฮะ อืม
ตีเป็นมูลค่าทางเงินไม่ได้มันเป็นมูลค่าทางจิตใจ มากกว่า ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราเก็บแล้วเรามีความสุข
แฟนเพจพิพิธภัณฑ์ผู้มูลดวงจันทร์นะครับเป็น Facebook แฟนเพจ
ก็ก่อตั้งประมาณปี สองห้าห้าเจ็ด ครับผมก็
จุดประสงค์ของผมก็คืออยากจะถ่ายทอดผลงานของแม่พึ่ง
ให้ คนกลุ่มใหม่เยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าแฟนๆเพลงเก่าๆ
ที่อาจจะ แยกย้ายกันไปได้มารวมกัน แฟนเพจหลาย ๆ ท่านบางทีก็อนุเคราะห์เกี่ยวกับทางด้านผลงานต่างๆ
เก็บไว้ก็อนุเคราะห์ให้ยืมบ้างให้มาบ้าง
เพื่อจะให้ทางผมเนี่ยได้สะสมแล้วก็สืบสานสิ่งเหล่านี้ต่อไป
ทำไมเราถึงรักแม่ผึ้งล่ะคะ ทั้งๆที่เกิดไม่ทัน
ทั้งที่ไม่ได้ติดตามในช่วงยุคที่แม่พึ่งกำลังโด่งดัง
คือหลายๆอย่างคำสอนของแม่เนี่ย

เวลาผมทำอะไรผิดพลาดหรือว่าผมทำอะไรที่ไม่ดีอย่างเงี้ย
ผมพอนึกถึงแม่ ผมก็จะต้องทำแต่สิ่งที่ดี ผมต้องทำให้ได้
แม่สอนให้อดทน แม่สอนให้เป็นคนที่ สู้
ทุกครั้งที่ผมนึกถึงแม่ผมก็จะมีกำลัง
กำลังใจกำลังจากข้างในกำลังจากคนที่ผมไม่เคยเจอ

เสียงเพลงแหลก
น พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมิน
ปล่อยพึ่งเดินที่สลั
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปถึง ยี่สิบสี่ ปีเต็ม
แต่ความรักความคิดถึงของแฟนไม่เคยจางหายไปไหนนะคะ
เช่นเดียวกับบทเพลงทุกบทเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่ยังสามารถสร้างความสุขให้กับแฟนเพลงเสมอ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ